ไปที่จังหวัดบุรีรำนะฮะมีชายชาวต่างชาติ
ท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบแปดปีซึ่งได้ภรรยาเป็นคนไทยนะ
ก็ขับรถไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อน
ตอนกลางคืนก็เมาแล้วก็ขับไม่ไหวก็ไปเปิดห้องเปิดรีสอร์ทนอนนะฮะ
ตื่นเช้ามาจะขับรถกลับบ้านรถหายไปครับนะฮะ
ภาวนาอยู่หนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มสุดท้ายไปเจอรถไปจอดอยู่ในป่า
ชายแดนครับเตรียมจะออกนอกประเทศไปแล้ว
ไปดูภาพตอนเขาไปเจอรถตัวเองหน่อยครับ
น้ำแม่หนูแม่สิตายแม่หาปีเอง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าค่ะ เอาถ่ายตรงนี้ก่อนดีกว่า มันเป็นทางเข้าที่ว่ารถใจนี่นะ เอาจริงเหรอ โอ้ก็นี่สวนยางที่ลุงกรีด อ๋อ หนูว่ามันคนเขตละหันไส้เอาแท้ถ้าบ่แจ้งความหนูว่ามันจีนี่อีกโอ้แม่ยานางเราดึงไว้อยู่ รถ เพราะว่า รถคันนี้เจิมมา อยู่วัดอยู่ วัดบ้านชุมแสงพี่หนูก็ ว่าอยู่ยังคุยกับแฟนอยู่ เลยว่า ต้องต้องมีอะไรพี่เหงา
เป็นเป็นเป็นพระที่บวชตั้งแต่เล็กตั้งแต่เด็กเอ่อเป็นพระที่ดังมาก
อยู่บ้านชุมแสงพี่ไปสะเดาะเคราะห์อยู่นั่นนะหนูไปเจอมาค่ะ
ทุกคันเลยถูกถูกเลขตลอดเลยเลขรถคันนี้ คูณมากเลย
อ่าบางทีรถเวลามีอะไรมันดังเองเลยนะพี่รถดังเองเลย
นะ หนูยัง ฮะ Yeah. รถไม่ได้มีอะไรเสียหายใช่ไหมพี่ ลงตาเลยแล้วดึงไว้
ไปไม่ได้เพราะว่าบอกแล้วว่าอย่าให้เข้าไปดึงขาไปเลยหักไปเลย
ไปบ่ได้รถบ่ได้หมดน้ำมันรถมีน้ำมันตลอดค่ะพี่
คนที่ถ่ายคลิปก็เป็นภรรยาของชายชาวต่างชาตินะฮะ
ก็เป็นเจ้าของรถนี่แหละนะฮะเธอก็พอเจอเสร็จก็โอ้ย
อธิบงอธิบายพร่ำพัฒนาถึงความเชื่อที่บอกว่าโอ๊ย
เป็นเพราะแม่นางดึงไว้เป็นพระที่เจิมดึงเอาไว้
ทำให้รถไม่หลุดลอดออกไปตามแนวชายแดนโอ้โหรถคันนี้มันค้ำคูณมาก

สุดท้ายก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ตามไปเจอรถเธอนะฮะ
ไปจอดอยู่ชายแดนไทยกัมพูชาเรียบร้อยแล้ว
ผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปชื่อว่าคุณวันนาประจวบสุขอายุสามสิบสองปีครับ
อีกคนนึงก็เป็นสามีเธอนะฮะชื่อว่านายอลันเดวิดอายุเจ็ดสิบแปดปีครับ
เดินทางไปดูรถกระบะฟอร์ดคันนี้ทะเบียนกไก่ต่อเต่าสามสี่แปดจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ถูกคนร้ายขโมยไปจากรีสอร์ทแห่งหนึ่งไปจอดทิ้งเอาไว้ที่ป่าข้างสวนยางพาราชายแดนไทยกัมพูชา
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาครับคือวันเสาร์เนี่ยสามีขับรถคันนี้ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนที่ตัวอำเภอละหารทราย
ตกดึกกลับไม่ไหวไปจอดนอนพักอยู่รีสอร์ทแห่งหนึ่งล็อกรถแล้วนะครับจนกระทั่งรุ่งเช้าวันอาทิตย์ที่สี่ครับ
ตื่นมาจะขับรถกลับบ้านหารถไม่เจอเจ้าของรีสอร์ทก็พาไปแจ้งความที่สภ.ละหารทราย
เธอเองรู้เรื่องสามีโทรบอกก็รีบโพสต์เฟซบุ๊คให้คนช่วยกันตามหาช่วยแจ้งบ่อแสครับ
ต่อมาวันที่ห้าเมษายนคือวันจันทร์กู้ภัยอำเภอระหารทรายโทรมาเจอแล้วเจอรถพี่แล้ว
ไม่ได้มีร่องรอยความเสียหายแต่อย่างใดด้วยทรัพย์สินในรถก็ยังอยู่ครบทุกอย่าง
แต่มีกุญแจสำรองหายไปหนึ่งดอกเท่านั้นเธอเชื่อยกมือท่วมหัวแบบนี้เลย
ภาวนาเลย คือตอนรถหายไปน่ะยกมือท่วมหัวเลยโอ้ยขอให้หลวงพ่อ
หลวงพ่อที่เจิมรถให้นำรถกลับมาคืนมาขอให้หารถเจอได้ทีเถอะ
เพราะหลวงพ่อเป็นคนเจิมให้พระท่านนี้นะบวชมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะฮะ
เขาบอกว่าก็เป็นพระที่เกจิแล้วก็นับถือกันช่วยนำรถคืนมาเถอะ
บอกว่าเป็นเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพระรูปนั้นแหละ
ทำให้กู้ภัยเนี่ยขับรถไปผ่านไปเจอโดยบังเอิญนะฮะ
ตอนนี้เธอกับสามีนำรถไปเปลี่ยนระบบกุญแจใหม่ทั้งหมดแล้ว
พร้อมทั้งทำระบบล็อกป้องกันอีกชั้นหนึ่งด้วยนะฮะ
ทั้งทั้งกู้ภัยที่ต้องขอบคุณแล้วเจ้าของรถก็บอกว่าน่าจะเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของพระที่เจิมรถให้เธอ
ทำให้รถนั้นไม่ถูกนำออกนอกประเทศไปแล้วก็ได้รถกลับมาเป็นที่เรียบร้อย
คุณผู้ชมครับผม ให้ข้อมูลเพิ่มเติมฮะน้องก๊อฟน้องปุ้ย ซื้อสดด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมครับรถแบบนี้เป็นความต้องการจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับ
มีออเดอร์เยอะ รถกระบะใหญ่ยกสูงสี่ประตูถ้าคุณสมบัติของรถท่านครบดังนี้
ขอให้ล็อกให้ดีเก็บให้ดี รถกระบะใหญ่ยกสูงสี่ประตู ระวัง
เป็นที่ต้องการครับ แต่มันก็น่าแปลกเขาก็ล็อกนะ
เขาล็อกทุกอย่างหมดแล้วนะคนร้ายยังเอาไปได้เขาก็คงมีวิธีของเขาแล้วนะ
ใครเป็นเจ้าของรถตามที่พี่เบิร์ตบอกไปก็ระวังกันด้วย ครับ
นี้เขาโชคดีเขาได้คืนนะครับอืม